เจ้าอาวาสหัวจะปวดแล้วไม้เรียวในมือก็สั่นริกริกริกริกเลย
เนรจอมสนคือถ้าจะเล่นอย่างอื่นผมว่า
ก็คงพอแบบเนรก็สนบ้างแหละ

ฝาโลงเย็นที่อยู่กันนะฮะบริเวณหลังพี่น้ำแข็งเนี่ย
ปรากฏว่าท่านเอามาเป็นถลายเป็นสเก็ตเลย
มันลื่นดี แล้วฟื๊ดไปกับพื้นเลย มันลื่นดี
ต้องเอาไอ้เนี่ยไอ้ที่รัดหัวมาใส่แล้ว ปวดหัว เลย เออนะ
เอาไปดูคลิปว่าสนขนาดไหนฮะ
คือท่านเจ้าวาดก็อาจจะไม่รู้เลยถ้าไม่มีการถ่ายคลิป
ก็เมื่อกี้เห็นเดินตามถ่ายกันเลยค่ะ

โอ้โห นี่แหละครับคุณผู้ชมครับ
ฝาโรงเย็นที่เอาไว้ปิดโรงศพเนี่ยในวัด

เอามาถลายเป็นสเก็ตเลย

เป็นภาพความสุขสนของสามเณรสองรูปฮะ

ถาดวางศพสเก็ตบอร์ด
ปล่อยวางแล้วชีวิตจะเป็นสุข
ชาวเน็ตนะฮะเห็นเข้าก็เลยเอามาโพสต์บอกว่า
ถ้าแน่จริงมาเล่นตอนกลางคืนสิจ๊ะพ่อเนรจ๋า

สามเณรทั้งสองรูปก็คงจะไม่